เที่ยวไหมพี่ที่ถามแบบนี้เนี่ย ชอบการท่องเที่ยวหรือเปล่าเพราะตอนนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเขาหานักท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยอยู่นี่เป็นอาชีพนะแล้วมีเงินตอบแทนให้ด้วยสูงซะด้วยแต่ว่าต้องทำอะไรบ้างนี่สิมาฟังกันในเช้านี้ต้องรู้
นี่ครับตำแหน่งงานว่างครับเอามาประกาศกันหน่อยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยประกาศรับสมัครผู้ที่ชื่นชอบการเดินทางท่องเที่ยวเป็นตำแหน่งนักท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ทำหน้าที่อะไรล่ะแน่นอนแหละต้องเที่ยวครับเที่ยวทั่วไทยและสร้างคอนเทนต์ท่องเที่ยวแบบปังๆนะเขาจะมีเงินสนับสนุนการเดินทางให้
สมัครตั้งแต่วันนี้แล้วนะแล้วไปสิ้นสุดสิบสี่พฤษภาคมวันเลือกตั้งเลยครับ ส่วนเรื่องนี้เป็นภาระกับผู้บริโภคอย่างพวกเราครับจากปัญหาค่าไฟฟ้าที่เพิ่มสูงขึ้นเนี่ยมันกระทบไปยังโรงพยาบาลเอกชนด้วยนะเตรียมจะปรับขึ้นค่ารักษาพยาบาลกันหลายโรงพยาบาลเลย อย่างที่ยกตัวอย่างคือโรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทครับได้ปรับขึ้นค่ารักษาพยาบาลไปเมื่อต้นปีในอีก สามเปอร์เซ็นต์ โรงพยาบาลจำเป็น

สุดแล้วเนี่ยคุณผู้ชมเดี๋ยวต้องดูว่าจะทนได้นานแค่ไหนแล้วต้องปรับขึ้นกันหรือเปล่านะครับ แต่ยังมีข่าวดีหน่อยคุณผู้ชมเช้านี้คณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงหรือกบน.ครับได้มีมติให้ปรับลดราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลลงห้าสิบสตางค์ต่อลิตรจากเดิมราคา สามสิบสองบาทเก้าสิบสี่สตางค์ลดไปห้าสิบสตางค์ก็เหลือ สามสิบสองบาทสี่สิบสี่สตางค์แต่มีผลวันที่สี่พฤษภาคมนี้ครับ
โดยการปรับลดครั้งนี้เป็นการลดครั้งที่ห้าหรือรวมแล้วปรับลง สองบาทห้าสิบสตางค์ต่อลิตรนับตั้งแต่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนื่องจากราคาน้ำมันดีเซลในตลาดโลกเนี่ยมีราคาไม่ต่างกันกับเดือนก่อนและฐานะกองทุนน้ำมันได้ติดลบลดลงนะครับ